อะไปต่อดีกว่าผมขอท้าพี่เบิร์ตกับคุณน้ำแข็งและคุณผู้ชม
กล้าเปิดเมนูนี้หรือไม่ เนื้อปลาดิบ โอ้โห ถ้าพูดแบบนี้ อะไรคะ
จิ้มในรังไข่มดแดงซึ่งมดแดงเป็นตัวตัวแล้วเอาเข้าปากไปเลย
ยูทูบเบอร์สายกินเขาทำอะแล้วคนดูหกล้านกว่าวิวอะ
เขาบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยเหมือนกันนะไปเสิร์ฟพร้อมกันเลยครับ

อืม อืมอืมอืม
เกลี้ย
ถามว่ากล้าไหมเนี่ยตอบได้เลยทัศนัยคะ
ไม่ค่ะขอบายก่อนกลัวมดกัดปากเดี๋ยวปากบวมฉึ่งค่ะ
คำเดียวไม่คันเหรอพี่ ไม่ต้องมาท้า
พอเนื้อปลาช่อนสดเขาเอาไปจิ้มไข่มดแดง
ซึ่งไข่มดแดงมันยังอยู่ในรังแล้วมีมดแดงเต็มรังไปหมดเลยอะ
ใช่แล้วมดมันไม่กัดปากเหรอฮะ

พี่เอ๋ย
คือเดี๋ยวนี้ครับคุณผู้ชมครับน้องก๊อฟน้องน้ำแข็ง
แต่ที่ผมเห็นก็ไม่ถึงขนาดจะขนาดนี้นะ
โชว์การกินอย่างแบบอะซอยจุอะไรอย่างเงี้ยเนื้อสดเนื้อเต้นๆเพิ่งได้มาใหม่อะไรเงี้ยผมว่าผมก็พอดูได้แต่แบบนี้ สดเกินพี่เอ้ยนะฮะความยาวคลิปนี้ สามสิบห้า วินาทีนะ
โชว์การกินแบบเมนูสุดพิษดารเขาเอาปลาช่อนมาแร่เนื้อสดเลยนะ
แล้วก็ไปจิ้มในรังไข่มดแดง
เขาบอกว่าคือมดแดงเนี่ยพอมันกัดไปที่เนื้อของปลาช่อนแล้วใช่ไหมฮะ
มันจะฉี่ใส่ เนื้อปลาแล้วมัน ก็จะมีรสชาติแบบ เปรี้ยว หน่อยอะไร อย่างเงี้ยเออมันจะ แซ่บๆตามตามที่เขา รีวิวเอาไว้เนี่ยนะฮะ แล้วเขาก็กินเข้าไปเลยสดๆแล้วระหว่างนั้นเห็นใช่ไหมว่ามดแดงเกาะที่มือเขาเต็มไปหมดเป็น ร้อยตัว เออเขาเคี้ยวไปเขาก็โอ้เขาก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยคือมันก็กัดปากนิดนึงนะฮะ นะฮะบรรดาชาวเน็ตอืมค่ะ เห รอเปรี้ยวเหรออ๋อ อือๆนี่ พี่ขนลุก หมดแล้วเนี่ย ค่ะ ครับ เขาก็ถามเฮ้ยพี่มดไม่กัดปากพี่บ้างหรอ ไม่มันไม่กัดคอพี่ อืม
เป็นเมนูพื้นบ้านพื้นถิ่นอเล็ดอร่อยแบบนี้แหละฮะ
ไทยด้วยคนต่างชาติด้วยเยอะแยะมากมายเข้าไปดูนะฮะน้องเยาวชนก็อย่าไปทำเรียนแบบเนาะ

แบบนี้มันอาจจะแบบว่าอันตรายไปหน่อยดิ